คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของสาเหตุต้นต่อ
ที่ทำให้เรื่องของราคาข้าวตกต่ำมากในขณะนี้
แน่นอนคุณผู้ชมมาจากเรื่องของผลผลิตข้าวที่มากกว่าความต้องการของท้องตลาด
และวันนี้ผมมีชุดข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม
เป็นการรวบรวมเรื่องของพื้นที่การปลูกข้าว
รวมทั้งเรื่องของผลผลิตข้าวทั้งในประเทศไทยรวมทั้งต่างประเทศ
ในปีการผลิตข้าว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพัน
เรามีข้อมูลมาจากกรมการข้าวคุณผู้ชมครับ
กรมการข้าวให้ข้อมูลเรามาปีการผลิตข้าว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพัน
พบว่าเกษตรกรมีการปลูกข้าวเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
ก็เริ่มมีการปลูกข้าวไปแต่ว่าผลผลิตข้าวนั้นจะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
มาถึงเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก
และล่าสุดมาถึงเดือนกันยายนคุณผู้ชมครับ
ผลผลิตข้าวพื้นที่การปลูกข้าวเพิ่มขึ้นมากถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านไร่
พอเรามาจำแนกเป็นรายภาคมาดูว่าภาคไหนมีการปลูกข้าวมากที่สุด
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าพื้นที่ภาคอีสานครับมีการปลูกข้าวมากที่สุดนั่นเอง
พื้นที่ภาคอีสานมีการปลูกข้าวถ้าคิดเป็นพื้นที่ทั้งหมดของประเทศ
ถึงร้อยละหกสิบสี่ของพื้นที่การปลูกข้าวทั้งประเทศคุณผู้ชมครับ
หรือว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันก็ประมาณมากกว่า สามสิบหก ล้านไร่
อันนี้เฉพาะพื้นที่ของภาคอีสานนะครับ
ส่วนในพื้นที่ของภาคเหนือรองลงมาก็มีพื้นที่การปลูกข้าวมากกว่า สิบสอง ล้านไร่
ต่อไปเป็นพื้นที่ภาคกลางเป็นพื้นที่การปลูกข้าวมากกว่าเจ็ดล้านไร่
ส่วนพื้นที่ภาคใต้เองแทบจะไม่มีการปลูกข้าวเลย
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ทำเป็นเรื่องของยางพารากับสวนปาม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีการปลูกข้าวเท่าไหร่นะครับ
ข้าวที่ปลูกในรอบแรกนั้นชาวนาได้เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวผลผลิตมาตั้งแต่ประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม
ข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพัน
มีผลผลิตข้าวของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพัน
รอบที่หนึ่งออกสู่ตลาดแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ล้านตันเปลือกนะครับ
คุณผู้ชมดูตามหน้าจอไปด้วยเป็นภาพกราฟิกที่เราขึ้นมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูแล้วก็เข้าใจง่ายมากที่สุดนะครับ
โดยข้าวหอมมะลิมากที่สุด สิบล้านเจ็ดแสนตันข้าวเปลือก
ข้าวเจ้าเนี่ยประมาณเจ็ดล้านตันข้าวเปลือก
แล้วก็ข้าวเหนียวหกล้านสองแสนตันข้าวเปลือก
ข้าวหอมปฐุมหนึ่งล้านตันข้าวเปลือก
แล้วก็ข้าวขาวอื่นอีกประมาณ สองหมื่นหกพัน ตันข้าวเปลือกครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราเจาะดูที่ภาพรวมผลผลิตของข้าวทั้งโลกเลยเนี่ย
กระทรวงเกษตรของสหรัฐเขาคาดการณ์บอกว่า
ผลผลิตข้าวของโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพัน

ว่าจะมีผลผลิตเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบล้านตันข้าวเปลือกนะครับ
หรือ สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านตันข้าวสารสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน
ตามข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ
และล่าสุดนะครับเดือนตุลาคม
ทั่วโลกมีผลผลิตข้าวออกสู่ตลาดแล้ว สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านตันข้าวสาร
ซึ่งเกินกว่าที่คาดการณ์เอาไว้อย่างแน่นอน
แต่ว่าเป็นที่ที่น่าสังเกตก็คือว่า
ประเทศที่มีผลผลิตข้าวออกมามากที่สุด
กลับเป็นประเทศที่เป็นผู้นำเข้าข้าวซะเองอย่างเช่นจีน
มีผลผลิตถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ล้านตันข้าวสาร
รองลงมาเป็นอินเดียครับแล้วก็อินโดนีเซีย
ส่วนไทยมีผลผลิต สิบแปดล้านหกแสนตันข้าวสารนั่นเองครับ